คุณผู้ชมครับสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวตามจุดต่างๆ
ทั่วประเทศไทยรวมไปถึงการทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ
จากการคาดการณ์เนี่ยนะครับพบว่าสุดสัปดาห์นี้หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสได้พบกับอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดเลยทีเดียว
แต่ละภาคจะเป็นอย่างไรจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นหรือไม่วันนี้เราจะมาตรวจสอบกันนะครับ
แต่ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปัจจัยที่เข้ามามีบทบาทและอิทธิพลต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยยังเป็นปัจจัยเดิมๆนะครับ
อย่างแรกก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนสีเหลืองสีส้มที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้
สังเกตว่ายังคงแผ่ปกลุ่มเป็นวงกว้างตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ลักษณะเช่นนี้เองครับจึงทำให้ในบริเวณพื้นที่ตั้งแต่ภาคเหนือลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนนั้น
แล้วก็อากาศร้อนจัดก็คือ สี่สิบ องศาเซลเซียตขึ้นไปในบางพื้นที่

ในขณะเดียวกันบริเวณตอนกลางของประเทศ
ปัจจัยที่เข้ามามีบทบาทณขณะนี้
ก็คือเรื่องของกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้ครับ
กระแสลมดังกล่าวนั้นหอบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามา
กลุ่มบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ
จึงสามารถให้จะทำให้บริเวณตอนกลางนั้นมีโอกาสเกิดฝนได้
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ทั้งหมดนี่คือปัจจัยครับที่จะทำให้ลักษณะอากาศ
ในช่วงสุดสัปดาห์นี้อาจจะต้องเฝ้าจับตามองเป็นพิเศษแต่ละพื้นที่แต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้างเราไปเริ่มต้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับจะสังเกตว่าตลอดเจ็ดวันหลังจากนี้เป็นต้นไปท้องฟ้านั้นค่อนข้างโปร่งเลยทีเดียวนะครับแดดตอนกลางวันค่อนข้างแรงสิ่งที่ต้องระวัง
ก็คือเรื่องของความแตกต่างกันระหว่างอุณหภูมิช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับ

จากการตรวจสอบก็พบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
ตลอด เจ็ด วันหลังจากนี้ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ
วันอาทิตย์นี้เมฆอาจจะเยอะหน่อย
แต่ถึงอย่างไรก็ตามอุณหภูมิก็ยังคงสูง
พบว่าหลังจากวันอาทิตย์เป็นต้นไปอุณหภูมิจะไต่ระดับทะลุ สี่สิบ องศานะครับ
อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
ภาคกลางครับจากการตรวจสอบพบว่า เจ็ด วันหลังจากนี้

ภาพรวมสูงสุดอยู่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส
ตอนกลางวันท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งแดดแรงเป็นพิเศษ
ภาคตะวันออกจากการตรวจสอบก็พบว่าในระยะนี้ยังคงมีเมฆอยู่บ้าง
อุณหภูมิสูงสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส
ภาคใต้ครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส
ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนช่วงสุดสัปดาห์นี้ฟ้าอาจจะโปร่ง

ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมินั้นจะยังคงทรง
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด จนถึงขออภัยนะครับ สามสิบเจ็ด จนถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสตอนกลางวันแดดค่อนข้างแรง
รวมไปถึงต้องเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวในช่วงเช้ากับช่วงค่ำ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั่วไทยตั้งแต่เหนือจรดใต้นะครับ
อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศแบบนี้เองมีผลต่อสุขภาพร่างกายแน่นอน
การเฝ้าตรวจสอบลักษณะอากาศการพยากรณากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและก็จำเป็นนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ